คุณผู้ชมครับโอ้โหคนในครอบครัวนี้เขาตกใจกันใหญ่
ไม่ตกใจได้ไงผู้ชายอายุยี่สิบหกปี
คือเป็นผู้ป่วยจิตเวทคุ้มคลั่ง
เอามีดปาดคอป้าแท้ตายอยู่ตรงนั้นเลยครับคุณผู้ชม
โอ้โห สะเทือนขวัญจริงฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหนองฮาง
ตำบลเชียงพินอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
ตำรวจสพย่อยห้วยหลวงครับ
รับแจ้งเหตุว่ามีชายคุ้มคลั่งอารวาส
แล้วปาดคอญาติตัวเองเสียชีวิต
โอ้โหนำกำลังไปยี่สิบนายได้ไปที่เกิดเหตุ
ไปพบนางนิยมคามะเชียงพินอายุหกสิบแปดปี
นั่งก่อศพนางสาวธัญรัฐคามะเชียงพิน
อายุสี่สิบแปดปีเป็นลูกสาวนะ
ถูกปาดคอเสียชีวิตอยู่บนพื้นบ้านนั่นแหละครับ
ส่วนคนก่อเหตุก็เป็นผู้ชายอายุยี่สิบหกปี

ที่ผู้ตายเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะครับ
เขาถูกชาวบ้านรุมประชาธรรมนะครับ
จับตัวได้ในสภาพสะบักสบอมแบบนี้นะครับ
ให้การไม่รู้เรื่องแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ
เล่าบอกว่าพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุแยกทางกัน
แล้วตัวน้องเนี่ยเกเลเกเลแต่เด็กเลยนะครับ
แปดปีที่แล้วไปประสบอุบัติเหตุนะครับ
ตกเสาไฟฟ้าผ่าตัดสมอง
จากนั้นก็เป็นผู้ป่วยจิตเวทคลุ้มคลั่งมาตลอดนะครับ

ไม่หลับไม่นอนนั่งพูดคนเดียวนะครับ
แล้วก็มาก่อเหตุใช้มีดทำครัวปาดคอป้านี่แหละ
คือเธอบอกว่าตอนแหม่ก่อนเกิดเหตุฝันไม่ค่อยดี
ว่าแล้วมันเป็นลางสังหรณ์อะไรหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวลองฟังแม่ของผู้เสียชีวิตเล่าเหตุการณ์หน่อยครับ

ตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
ไปที่โรงพักแล้วแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนเรื่องของอาการทางจิตเวทก็ต้องให้แพทย์วินิจฉัยนะครับ